เมาจนได้เรื่องทั้งสองสามีภรรยา
เมาค้างและออกไปนอกบ้านครับ

จนไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลยนะฮะ
เหลือเพียงขวดเหล้าที่ไม่ถูกไฟไหม้คุณ
ขวดเหล้ายังเหลือแต่ส่วนอื่นของบ้าน

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะฮะเก้าโมงเช้าครับ
คือไหม้แบบ นี้ ตำรวจส ภ.สตึกเข้าตรวจสอบ

นะฮะตำรวจรับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านหลังนี้นะครับ
ในพื้นที่บ้านยางงามที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
เจ้าหน้าที่ก็มีการประสานรถดับเพลิง
จากอบตในพื้นที่เข้าช่วยระงับเหตุแล้วนะครับ
พอถึงที่เกิดเหตุไฟกำลังโหมไหม้บ้าน

บ้านเสียหายทั้งหลังนะฮะไม่พบเจ้าของบ้าน
ต่อมาได้มีนายอำพลขออภัย
นายนำพลยองกรำแล้วก็นางพรธนารำ
สองสามีภรรยานะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
เดินทางมาถึงโดยภรรยาให้การกับตำรวจ
แบบคล้ายคนยังไม่สั่งเมาเลยคุณ
ภรรยาให้การบอกว่าจะออกไปเยี่ยมญาติที่กำลังป่วยหนัก
แล้วก็บอกให้สามีไปดับฟืนดับไฟที่เตาฟืนกันก่อน
สามีซึ่งก็ยังมีอาการเมาค้างมาตั้งแต่ตั้งวงกินเหล้ากันเนี่ยนะฮะ
สามีบอกว่าเรียบร้อยแล้วจ้า
ทีนี้ฮะทั้งคู่พากันขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน

บอกว่าบ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้แล้วก็เลยรีบกลับมาดูครับ
บ้านถูกไฟไหม้วอดไปทั้งหลัง
ทั้งคู่ยอมรับนะยอมรับบอกว่าไม่รอบครอบ
ไม่มีอะไรจะแก้ตัวเลยกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับบ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านยังบอกด้วยนะฮะว่ารู้อยู่แล้ว
คู่นี้เขาชอบดื่มเหล้าเขาชอบเมา
ที่ผ่านมาก็เคยเตือนไปแล้วบอกว่าอย่าเมาให้มากนักนะ
ระวังไอ้ฟืนไฟจะลุกไหม้บ้านด้วย
สุดท้ายเกิดขึ้นจนได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าดับหมดไหม ดับหมด
เป๊กนึง คือคนละเป๊กสองคนผัวเมีย
ไม่คนนี้เขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กิน
เขานั่งอยู่บ้านหลังนู้น
แต่เขาบอกให้พี่น่ะมาดูไฟในเตาใช่ไหม

เมาเมาเมาข้าง
นี่เขาก็ยอมรับนะเมาค้างอยู่เลยนะ
ได้รับมอบหมายให้มาดูตรงฟืนเนี่ย
ก็มาดับนะแต่ไม่รู้ว่าดับหมดหรือไม่หมดนะฮะแต่สุดท้ายเกิดไฟไหม้ระวังกันด้วยนะครับ
อืมไฟไหม้ทีนี่หมดตัวเลยจริงจริงนะคะ ครับ